สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ นี่ ให้เยอะ
วันนี้เป็นวันวิสาขบูชาเป็นวันที่สำคัญทางพุทธศาสนา
มีอะไรจะพูดมา ผมวิ่งมาแบบทันท่วงทีพอดีเลยวันนี้

ใช่ ฝนตกก็เลยแบบรถติดนิดนึงก็เลยรีบขึ้นมา
ไม่มีใครติดเลยนะในกรุงเทพมีคุณติดอยู่คนเดียว

จ้ะ วันนี้ก็เรียกว่าเป็นวันเพ็ญเดือนวิสาขบูชาก็
วันขึ้นสิบห้าข้ามเดือนหกนะคะ
เป็นวันสำคัญที่มีเหตุการณ์สามเหตุการณ์เกิดขึ้น
นั่นก็คือ วันประสูติ และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า วันตรัสรู้
ทำไมถึงเรียกพระใหญ่คะเพราะว่าเป็นวันที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือยิ่งใหญ่ พร้อมกันที่ยิ่งใหญ่
มาก แล้วก็ตรงกับวันพระพอดีเรียกว่าเป็นวันพระใหญ่ เป็นพระใหญ่ พี่ไปเวียนเทียนทันไหมพี่รายการเราจะทันไหมแต่ท่านผู้ชมหลาย ทันไหม กว่าเราจะจบเราจะทันไหม
แต่นี่ฝนตก ฝนตกอยู่ เหมือนพรมน้ำมนต์ให้นะฮะ สำหรับผู้ชมที่ชมรายการเราอยู่นะครับ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยออกไปก็ได้ นะฮะยังไปทันอยู่ เก๋ๆ ใช่ เออ จริงๆ อยากไปเวียนนะเนี่ย
ก็ไปนั่งสมาธิมีบางวัดถ้ามีที่ไหนท่านผู้ชมท่านไหนทราบ
ว่ามีวัดไหนดึกดึกหน่อย สองทุ่มยังเวียนอยู่ช่วยบอกมาด้วยพวกเราจะไป เรา เข้าวัดเราจะร้อนไหม บอกมาหน่อยดี ใช่ เราจะกรี๊ ด อ๋อเหรอ น่าจะ มีนะ ส่งไลน์มาได้เลยนะครับข้างหน้า จอเลย นะ อันนั้นสวดพันยักษ์ พี่คะเอาล่ะค่ะวันนี้ก็ละเว้นนะฮะไม่ทำบาปก็ถือศีลห้ากันนะจะหมดวันอยู่แล้วลอง ดูค่ะ ครับ อืม อืม
ท่านผู้ชมคะวันนี้มาดูข่าวแรกกันนะคะอยู่ในหน้าหนึ่งเลยซึ่งเป็นข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานนี้เลยนะคะ
ก็นั่นก็คือคาร์บอมที่จังหวัดปัตตานีค่ะตำรวจคาดว่าแก๊งบึ้มบิ๊กซีปัตตานีนั้นมีสี่คนนะฮะ
แล้วก็ใช้ถังแก๊สเนี่ยสี่ลูกระเบิดเนี่ยนะคะคุณหนุ่ม ร้อยกิโล คือ ฮะ โอ้โห
แต่ผมได้ดูในคลิปน่ะตอนที่ลูกที่สองอะนะ
เป็นระเบิดปลอมแล้วใช่ไหมคะที่ทำให้คนออกมาข้างนอก
คุณหนุ่มแล้วเขาก็กะว่าประมาณสิบกว่านาทีใช่กำลังออก
แต่ปรากฏว่าที่คนยังไม่ได้ออกมาเร็วนั้นเพราะว่ามีอันหนึ่งคือรอปภเนี่ย
เห็นว่ารถคันนี้มาจอดปุ๊บแล้วคนขับรถเดินออกมาเลย
เขาก็เลยบอกว่าช่วยไปตรวจดูก่อนยังไม่ทันได้ดูอะไรเลย
ตุ้มเลย ใช่แต่ก็ยังไม่ได้ไล่ให้คนออกมาเพราะว่าระเบิดลูกแรกนั้นเป็นระเบิดปลอม
ไม่ใช่ระเบิดทำลายล้าง แต่ที่น่าสงสารคือเด็กเนี่ยดูดิฮะ
เนี่ยค่ะข้างในมัน เป็น แรงอัด เพราะเป็น ระเบิดจากข้างหน้าใช่ไหมอืม ก็นั่นน่ะสิ ก็ใช่อะดิ โอ้ โหโถ่เอ้ย
ตึกเนี่ยแรงอัดที่อัดเข้าไปเนี่ยมันรุนแรงกว่าระเบิดปกติเลย

เป็นช่วงที่เด็กนักเรียนเด็กเล็กเนี่ยมาซื้อชุดนักเรียน
ซื้ออุปกรณ์การเรียนเพราะว่าเป็นช่วงกำลังจะเปิด เทอม มันจะเปิดเทอม จะเปิดเทอ
คนจากหลาย ๆ ที่เนี่ยก็จะมาซื้อของ
มานั่งคุยกันมานัดพบมาอะไร
เพราะว่าเป็นถนนที่ผ่านไปแยกไปทั้งได้ยะลาแล้วก็นราธิวาสด้วย นะคะ ครับ
เหตุร้ายเนี่ยเกิดจากคนร้ายรอบวางระเบิด
วันอังคารที่ เก้า พฤษภาที่ผ่านมานี่นะคะก็เมื่อวานนี้
ส่งผลให้รถยนต์และรถจักรยานยนต์เนี่ยที่จอดอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ถูกไฟไหม้แล้วก็ถูกสะเก็ดระเบิดได้รับความเสียหายมาก
ตอนนี้ผู้บาดเจ็บนะคะวันแรกเมื่อวานเนี่ยเขาบอกสี่สิบสี่คน
ตอนนี้หกสิบเอ็ดคนนะคะ ใช่ค่ะแต่โชคดีที่ไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ หกสิบเอ็ดคนแล้ว
คือเมื่อวานเมื่อเมื่อเช้าวันนี้นะคะเวลาแปดโมงครึ่งเนี่ย
เก็บกู้เขาก็ไปดูเขาบอกว่าเจอหลายเรื่องเลยทีเดียว
ถังแก๊สเนี่ยมีจำนวนสองลูกที่ที่เป็นต้นเหตุในการระเบิดนะคะ
และน้ำหนักของระเบิดนี่คือร้อยกิโลกรัม
ความคืบหน้านั้นนะคะก็มีคนที่ร่วมงานร่วมการนี้ทั้งหมดสี่คน
โดยสองคนนำรถคาร์บอมป้ายทะเบียนบจสามสามศูนย์สาม ยะลา
คาดว่าขโมยมาจากคุณนุสนขจรคำเจ้าของรถตัวจริงซึ่งยังไม่พบตัว
ภรรยาบอกว่าคุณนุสนรับการติดต่อมาว่าให้มาส่งผ้าใบที่จังหวัดปัตตานี
แกเป็นคนยาลามาถึงตอนนี้คุณนุสนเนี่ยหายไปติดต่อไม่ได้
คนร้ายลงจากรถนะฮะแล้วก็ใช้มอเตอร์ไซค์รอพอ
คนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์มาจอดรถพลิกอัพปุ๊บวิ่งขึ้นมอเตอร์ไซค์
หายไปภายในเวลาสองนาทีเท่านั้นเอง
ตอนนี้นะคะเบาะแสทั้งหมดเนี่ยก็ได้แล้ว
บอกว่ารอผลการยืนยันจากหลักฐานที่จะพิสูจน์ประกอบนี้
เบื้องต้นเชื่อว่ามีการเชื่อมโยงกับคนที่ถูกหมายจับไปแล้วสองคน
นั่นคืออับดุลเลาะลาแมและสาแมขอโทษค่ะ
แล้วก็เกิดที่เขาระเบิดที่เมืองปัตตานี
ที่ร้านอาหารมิติ้งท่านผู้ชมคงพอจะจำได้
คือยังไงคือหายไปนี่หลายคนก็สันนิษฐานว่า
โดนปล้นมาโดนหลอกมาให้มาส่งผ้าใบ

ไม่รู้คือหลายคนมองว่ามีส่วนร่วมหรือเปล่า
หรือว่าโดนป้นเพราะมันมีเหตุแบบนี้
ตอนนี้คือเป็น เรื่องใหญ่มากนะคะแล้วก็ได้รับการประณามจากนานาชาติเลยที่ ทำการโดยที่มีเด็กอยู่ ในในสถานที่นี้แล้วยังกล้า ทำ อ่าฮะ อืม มีเด็กอยู่อันนี้ไม่ควรเลย จริงๆ เนอะ เออเด็กเยอะแยะไปหมด ก็ใช่อะสิ สลดมากเลย นะเนี่ย

อ๋อวัดพระศรีใกล้ไทยรัฐ
เท่าไหร่หรอกแต่วันนี้แต่วันนี้รถไม่ติดไง

วัดบวรตรงไหน วัดบวรวัดบวรก็วัดที่ในหลวงบวชไง

อ่า อ่า ดึกสุดคือวัดดอน

เออทำไมเกิดอะไรขึ้น ฝนตกอากาศอึมครึม

พอกล้องตัดไปเขาดึงเสื้อขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ขนหน้าขนหน้าอกเนี่ยพลึบเลย กลัวโป๊ค่ะ ไม่
ขนหน้าอกคุณพลึบเลยเมื่อกี้ผมเห็น

ขนาดนี้ขนหน้าอกเยอะมากเลยนะ โป๊ะลิงก์กับข่าวที่สอง

ติดอยู่ เป็นเสื้อเฟอร์เสื้อเฟอร์ คุณหนุ่มก็ไปว่า
เขาน้องเขา แมนมากเลยอะ

ขนนี่ลึ่มเลยนะข้างในถอย
รูปไม้กางเขนอะ โอ้โห โอ้ย อ้าว จับหนุ่ม สเปนอะไรอะ แล้ว เอาหน้าหนึ่งเหมือนกันหน้าหนุ่ม หน้าหนึ่งหน้าหน้าหนุ่มเลยเหรอ อ้าวมาเรื่องนี้ นะฮะ จับหนุ่มสเปนคลิปสยิวที่สมุยนะฮะ

เขาบอกถูกชาวบ้านแอบถ่ายไว้ได้นะแล้วก็ไปแชร์ในโลกโซเชียลนะครับ
เจ้าตัวรับสารภาพบอกว่าเพิ่งรู้จักกับฝ่ายหญิงในสถานบันเทิง
ฉันขอคัดไม่ได้แอบถ่ายเลย

แล้วเขาบอกพากลับไปหลับนอนที่ห้องพัก
จนรุ่งเช้าเนี่ยไปเดินเล่นริมหาดก่อนแสดงบทรักแบบโจ๋งครึ่ม
ยืนยันว่าแค่ก่อจูบเท่านั้น

กรณีที่โลกโซเชียลนะครับได้มีการเผยแพร่คลิปสยิวนะครับ
ของหนุ่มชาวต่างชาติกับผู้หญิงคู่หนึ่ง

ลักษณะคล้ายกำลังมีเซ็กกันอย่างโจ๋งครึ่ม

บริเวณทางเท้าริมชายหาดถนนเรียบชายทะ เล ใช่

โดยไม่แคร์สายตาใครที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเลย
ล่าสุดเลยนะฮะเมื่อช่วงเช้าวันที่แปด
การสอบปากคำนะครับในปอนนะฮะหนุ่มสเปนก็ยอมรับ
ว่าเป็นชายที่ปรากฏอยู่ในคลิปนี้จริง
พร้อมให้ละเอียดว่าเมื่อคืนวันที่เจ็ดไปเที่ยวสถานที่บันเทิงนะครับแล้วก็ไปพบผู้หญิงคนหนึ่งเข้า
ไม่ทราบสัญชาติที่ปรากฏได้เป็นผู้หญิงในคลิปเนี่ยนะครับหลังจากนั้นคุยกันถูกคอมาก
พอรุ่งเช้านะก็ไปเดินเล่นแล้วก็ไปแสดงบทรักในตามในคลิป
นั่งอยู่ข้างสยบให้เลย
ดูดิผู้หญิงอยู่ข้างล่างนะผู้ชายอยู่ข้างบน นี่นะฮะ
ที่ทำไปเนี่ยนะฮะไม่ได้มีเซ็กกันจริง
ในปอนเขาว่ามาอย่างนั้นเป็นนุ่มสเปน

เรียกว่าเป็นการกระทำการในลักษณะอนาจารย์ที่สาธารณะ
ก็ปรับไปพันหนึ่งนะฮะก่อนปล่อยตัวกลับไป ค่ะพี่
แล้วก่อนที่จะกลับเนี่ยในปอนนี่นะฮะก็ได้มีการยกมือนะครับ
ไหว้พร้อมกล่าวขอโทษชาวไทยนะครับแล้วก็ชาวเกาะสมุย
บอกว่ารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไป
เขาบอกเขาเมาป่ะไม่ได้บอกไม่ได้บอก
เขาไม่ได้บอกเขาเมาแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีเพศสัมพันธ์
เขาแค่เหมือนแบบไปเดินเล่นแล้วก็บรรยากาศมันพาไป
แล้วก็มีการกอดจูบกันไม่ได้มีการมีเพศสัมพันธ
ไม่ได้มีการถอดเสื้อผ้าแต่หมาหมาข้างกับเหมือน
ท่อนบนไม่ได้ใส่อะไรดูจากภาพก็เลยดูน่ากลัว
ทำไมมันหมาเมินนะ เบื่อ
เบื่อเบื่อหมาบอกเบื่อ
เอามาดูนะคะอากาศบ้านเรากันดีกว่าค่ะ
ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน
ฉบับที่ สิบสาม บริเวณภาคเหนือยังคงเกิดพายุฤดูร้อน
บางพื้นที่ในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้
โดยมีพายุฝนฟ้าขนองฟ้าผ่า
นี่จริง และก็ลมกระโชกแรงบางพื้นที่
ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องศร
เชียงใหม่เชียงรายพยาวลำพูนลำปางตาก
พิจิตร สุโขทัย และก็กำแพงเพชร
สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออก
พายุฤดูร้อนเนี่ยจะลดลง
แล้วก็ยังจะมีฝนฟ้าขนองบางพื้นที่
หลังจากนั้นอากาศก็จะคลายความร้อนลง
ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง
ใต้ต้นไม้ใหญ่หรือว่าป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง
ในขณะที่เกิดฟ้าฝนฟ้าขนอง

ในช่วงวันและเวลาดังกล่าวที่กล่าวไว้ด้วย
นี่ก็เรียกได้ตกลงนี่แหละ

พายุต้นนงต้นไม้มันฟาดลงมาเลย
ทั้งนี้เนี่ยนะคะเนื่องจาก
บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีน

คม สิบเจ็ดพฤษภาคมค่ะนะคะ สิบเจ็ด

ล่า ไฟไฟหมอง ล่าสุดผมชอบมากเลยนะตอนนี้เนี่ยนะ
ไลฟ์เนี่ยเขากำลังวิธีนิยม
มีการไลฟ์ขายทุเรียนกันแล้ว

บาทเขาก็ไลฟ์สดขายทุเรียนกันนั่ง

เรียกว่ามีทุกคนมีช่องทางในการทำงาน

นี่เรื่องจริงนะว่าไม่งั้นไม่งั้นภาษีคงไม่เข้าไปจับจ้องพวกที่ขายออนไลน์หรอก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

อะไรกันอยู่ กำลังคุยถึง

ไม่นะคะสมุยดีอยู่เป็นสถานที่ที่ดี
แล้วเวลาเกิดเรื่องอย่างนี้นะแล้วแบบโวยวายกันขึ้นมา
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่ถูกต้องผมว่าอันนี้แหละดี

เมื่อกี้พี่ม้าบอกเอ๊ะเพราะอะไรถึงหมาถึงเมินนะ
เพราะดูลีลา เพราะว่าดูลีลาไม่ได้เรื่อง
หมาเล่นเมิน ถ้าเป็นหนุ่มกัญชัยนี่คงจะหมาไม่เมิน
เอาของคุณมีเรื่องอะไร
เรื่องทุเรียน ไม่ต้องแล้วไม่เอาแล้ว

แต่งจริงนะคะตำรวจหลอกกับหนุ่มใหญ่
มีงานมีหมอลำแต่ไม่มีสินสอดสิบล้าน

แต่ว่าเรื่องราวที่มันฮือฮาขึ้นมา
นะฮะจากที่สิบตำรวจตรีธนเดชนะครับ
สุขทวินันหรือว่าคุณหนึ่ง
ตำรวจหนุ่มชาวอำเภอจตุพักษ์พิมาร

ร่อนการ์ดเชิญงานวิวาชายแต่งชาย

หรือว่าคุณนิดนะฮะ งานเขาก็จัดไป
หนุ่มนักธุรกิจพ่อค้าลำไย

แต่ไม่หายทองคำนะลำไยเฉยๆนะ นี่นะฮะชาวยโสธรนะครับ โดยจัดงานที่บ้าน

นะครับในวันพุธที่สิบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ก็เรียกว่าเชิญแขกเป็นเฉพาะ
เพื่อนและญาติสนิทของทั้งสองฝ่ายเท่านั้นเอง

ซึ่งเป็นน้องของนายนัทธวุฒิสานนท์เนี่ย

กับทางสิบตำรวจตีธนเดชนั้น

เวลาที่มีงานมงคลให้เพื่อนบ้าน

และในวันนี้มีอยู่ด้วยกันสามงาน

เป็นงานวันเกิดของทางสิบตำรวจตรีธนเดชด้วย

กับทางสิบตำรวจตรีธนเดชเนี่ยรู้จักกัน

ส่วนทั้งคู่นะครับจะใช้ชีวิตกันอย่างไร
ยากาศงานแต่งงานในครั้งนี้เนี่ยมีเพื่อนบ้านไม่กี่คนที่ได้รับการ์ดเชิญนะครับ
ส่วนแขกส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นญาติญาตินะฮะของทั้งสองฝ่ายเท่านั้นเอง

การวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆ นานา ทำไมอะเขาบอกว่าไปถึงแบบเออเป็นข้าราชการทำอย่างนี้ได้ ไงหรือไงได้สิ ทำไมอะเขาก็ ใช่แล้วรักข้ามเพศเดี๋ยวนี้ก็เป็นเรื่องที่ยอมรับกันได้เขาก็ไม่ ได้เป็นคนไม่ดี เออ ก็ผม ก็รู้สึกว่า ข้าราชการก็ก็มีหัวใจนะ ใช่ พี่ม้ามองยังไง พี่ โอ้ไม่อยากแต่งก็แต่งกันไปเถอะ เออจริงๆคือมันจะ เข้ามันหาได้
แต่ก่อนหน้านี้เขาก็จะมีเขาก็จะมีเป็นแบบบางคนก็ออกมาโอ้โหแบบ
รักข้ามเภสเดี๋ยวนี้ก็เป็นเรื่องที่ยอมรับกันได้เขาก็ไม่ได้เป็นคนอื่น
ไม่ได้อย่างนี้เหรอแล้วก็ทำถูกต้องเปิดเผย
เป็นแล้วไม่ได้มีกระทบอะไรกับเรื่องการงานที่

ร้ายไม่ได้หรืออะไรหรือเปล่า ไม่ใช่ไหมยังไม่รู้อย่างนั้นใช่ไหม ก็ไม่รู้อะผมบอกเลยนะไม่ใช่แค่วงการตำรวจหรอกทุกๆวงการเขาก็มีอะไรแบบนี้

ไม่แต่จริงๆเนอะคือทุกวงการทุกคือมันต้องมีอะไรแบบนี้แหละมันมันเป็นโรคในยุคใหม่แล้วอะก็ต้องยอมรับจริงๆแล้ว

พี่เหมียวหน้าเด้งสวยขึ้นบอกแล้วว่าสิคะแต่งหน้าค่ะ มาจ้างช่างที่นี่ได้ชื่อคุณตั๊กค่ะ
ผมบอกให้นะ เห็นเป็นเกย์อย่างนี้นะเตะหนักนะตำรวจเนี่ย อะไรคะ

เขาจับจับผู้ร้ายได้อะไรได้ก็อย่าไป

ขอโทษพี่เมื่อกี้หลายคนส่งไลน์เข้ามาถามว่าเราเปลี่ยนเวลาหรือเปล่า

พอมาวันนี้เนี่ยนะฮะเรามีเรียกเป็นพระราชพิธีนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเลื่อนเวลามาเป็นเวลาประมาณทุ่ม๒๐
พรุ่งนี้กลับเข้าไปสู่เวลาเดิมนะฮะก็คือ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

เคาะทำไมเคาะทำไม ให้
เจนให้ชัดเจนโอเค
ในกรณีเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคม
เดินทางไปที่เกาะกูดมาขึ้นที่ท่าเรือแหลมศอก
อำเภอเมืองตราดประสบอุบัติเหตุ
ล่มลงบริเวณหน้าอ่าง

ห่างจากสะพานท่าเทียบเรือแหลมศอกประมาณสามกิโลเมตร
ก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยพร้อมลูกเรือเนี่ยแล้วก็ไตเรือ
กว่า ยี่สิบหก คนลอยคออยู่กลางทะเลทั้งสองชั่วโมง

เบื้องต้นผู้ว่าราชการจังหวัดตราด
เขาก็ได้เดินทางมาสั่งการด้วยตัวของเขาเองเลยในที่เกิดเหตุ
จากนั้นก็ได้ประสานงานไปยังฐาน
ส่งกำลังบำรุงทหารเรือตราดให้ส่งเรือตรวจการสองสาม

พร้อมด้วยเรือตำรวจน้ำแหลมงอบ
ซึ่งการค้นหาใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมงนะแต่ก็ยังไม่พบ
ก่อนจะได้รับแจ้งนะฮะจากนายชูชาติเจริญพืชนะ
ไต่เรือประมงหาเรือนะฮะชื่อว่าเรือสอพนารี
เรือประมงบริเวณใกล้เคียงได้เข้ามาค้นหาแล้วก็ช่วยเหลือนักท่องเที่ยว
แล้วก็ลูกเรือดังกล่าวได้ประมาณ ยี่สิบหก คน

แน่นอนสิก็แช่อยู่นี่ตั้งสองชั่วโมงนึกออกป่ะ
ก็บอกว่าขณะที่ประมงอวนลากแขกเนี่ย
ก็ได้รับแจ้งจากเพื่อนที่เป็นตำรวจว่า
เกิดเหตุเรือสำราญอ่าวพยอมล่มเนี่ย

จึงทำให้หยุดทำการประมงนะ
แล้วก็เลยได้ออกเรือค้นหาผู้ประสบอุบัติเหตุจากเรือล่ม
จนพบกลุ่มผู้โดยสารเรือลำดังกล่าวนี้
จึงให้การช่วยเหลือนะนำตัวกลับเข้าฝั่ง
ซึ่งรู้สึกดีใจที่สามารถช่วยเหลือผู้ประสบ
บัติเหตุได้ปลอดภัยทุกคน
ไตมากเลย เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณชูชาตินะฮะ

ให้ลูกน้องโยนเชือกแล้วก็สาวเข้ามาสาวเข้ามาทีละทีละชุดชุดชุดตอนนั้นเขา

ตกใจแล้วนะ เขาก็ดีใจเขาเจอ
มาช่วย ทุกคนดีใจกันหมดนะ ฮะตอนที่ผม
ก็บได้เนี่ยชุดเนี่ยยี่สิบสี่คนเนี่ย แล้วคนเรือก็ว่า เออกัปตัน
เขามีเสื้อชูชีพไม่ต้องเป็นห่วงอ่า ครับผมกัปตันก็ ที่หายไปคือกัปตัน

ถามว่ากินอะไรยัง

พอเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เต็มใจไปช่วย
อีกเรื่องหนึ่งต้องชมกัปตันของเรือท่องเที่ยวด้วยนะ

อันนี้ให้ทุกคนรู้ไว้นะคะว่าคริส
ไม่เอาอึดอัดไม่หล่ออ้วนเอิ้น
ให้รู้ไว้ว่ามันมีเหตุผลที่เขาให้ใส่
นี่ไงพอเกิดเหตุแล้วช่วยได้
ว่ายน้ำเป็นไม่เป็นใส่ไว้ก่อน
ทะเลนี่เอาแน่ไม่ได้
ทหารเรือเขายังบอกเลยว่าถ้าน้ำแบบว่าเป็นก้นกระทะเลยมันดูด

มีแก๊งที่เขามาในออนไลน์นะครับ
บอกว่านี่จะช่วยแต่งบัญชีให้สูงขึ้น
เพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือในด้านธุรกิจ

รับตกแต่งภาพยอดเงินใช้ได้ในบัญชี
แอปพลิเคชัน mobile banking ของธนาคารกสิกรไทย

ให้ดูเหมือนว่ามีเงินในบัญชี๑ล้านบาท
อ้างว่าเป็นการเพิ่มความน่าเชื่อถือ
รวมทั้งเป็นการช่วยดึงคนมาร่วมลงทุนทำธุรกิจ
เป็นไงล่ะ พอคนเข้าไปมาก ๆ เขาลบโพสต์ทิ้งไปเลยแหม

ออกมาเตือนประชาชนว่าอย่าได้หลงไหล
อย่าได้หลงในกลงตกแต่งเงินแบบนี้นะคะมันผิดกฎหมาย
แล้วก็ผู้ที่หลงเชื่อโดนหลอกให้โอนเงิน
แล้วก็ยืนยันว่าระบบรักษาความปลอดภัยของธนาคารนั้นมีความแข็งแกร่ง
วิธีทำแบบนี้ไปทะลวงของเขาไม่ได้

ยุคนี้นะคะประชาชนต้องรู้เท่าทันมิจฉาชีพอะไรที่มันดูง่ายได้มาง่ายอย่างนี้นะฮะ

นี่เป็นเพราะว่าอยากจะสร้างความน่าเชื่อถือในการทำธุรกิจ

มีคนเขาสนเขาวุ่นวายกับผมของคุณหนุ่มมาก
ผมเปียกฝนมาใช่ไหมพอดีผมรีบมากลัวไม่ทันไง
ก็เลยไม่ได้ทำผมแล้วฝนเปียกฝนด้วย

คุณหนุ่มเกาหลีตอนนี้ก็ที่เป็นผมม้าไง
คุณลองใดม้ามาปะที่แบบเกาหลี

ว่ายายาหญิง เขาเหมือนเป็นพ่อม่าย ดราม่ายายาหญิงกับตูน
ก็เป็นคนนอกวงการอย่างนี้

แต่งงานด้วย แต่งงานกันไปแล้ว ผมรู้จัก

มีชื่อเสียงในวงการของการเล่นไตกีฬา
แล้วหุ่นจะแซ่บมาก หุ่นแซ่บ
เป็นพ่อม่ายนะพ่อม่ายหมัดเพิ่งเลิกกับเหมียวนะ
ใช่ไหมไปแบบทุกแข่งกันแข่ง ช่วงหน้าช่วงหน้า

หมายถึงว่าหญิงเขาเปิดตัวแล้วเหรอ?
กลับมานะคะหญิงเปิดใจค่ะ
หญิงรัฐาเปิดใจเรื่องตุลแล้วนะ

ชอบเสียงสะบัดสบิ้งของคุณม้ามาก ยังไง
คืออย่างนี้ค่ะฉันจะบอกว่านะฮะ

ฝ่ายชายก็ inbox ไอจีมาหา คนนี้คนนี้ดูหน้าดูหน้า

ใช่รู้จัก โอเคสิแล้วตรงนั้นคืออดีต

เป็นวีเจเป็นวีเจวีเจ

หญิงรัฐาก็ได้เปิดใจในกรณีดังกล่าวว่า
ตนรู้จักกับตุลนะ
มาก่อนหน้านี้ตั้งแปดปีที่แล้วแล้ว

จนมารู้ทีหลังว่าฝ่ายชายเข้าไปแต่งงาน

เหมียวอะเหมียวอะเหมียวเหมียวเหมียวเหมียวลองเรียกเหมียวเหมียว

ต่อมานะ เมื่อช่วง สงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยหนูไม่ต้อง แต่งอะ
พร้อมกับบอกว่าแยกทางกับภรรยาแล้ว

พัฒนาไปไกลเลยค่ะหญิงบอกนะครับ

ทางนี้หากพร้อมเมื่อไหร่ก็จะออกมาให้สัมภาษณ์

ฝ่ายชายเขาก็ออกมาขอเคลียร์เลยทีเดียว

เขาหล่อเหมือนกันนะ หล่อนะคุณตุลเนี่ย แน่นอน

ถึงความสัมพันธ์กับอดีตภรรยา

อัจฉริยา

เมื่อตนโสดก็มีสิทธิ์จะกลับมาคุยได้ไม่ใช่เหรอ

ผมขอขอบคุณพี่เพื่อนน้อง

แล้วก็ได้ส่งข้อความมาผมและเหมียว

ซึ่งสาเหตุของการแยกทาง
ในครั้งนี้นั้นมาจากปัญหาของเราสองคน

มีความไม่เข้าใจทะเลาะกันบ้าง

แต่ทุกครั้งเราก็ปรับความเข้าใจกันมาตลอด

ผมและก็เหมียวเนี่ยนะคะก็ได้คุยกัน
และเห็นตรงกันว่า

ด้วยสาเหตุนี้ผมและเหมียวจึงตัดสินใจ

ยังคงความเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นกรยานมิตรที่ดีได้

โอเคไหมเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน

ผมก็มีเวลาอยู่กับเพื่อนมากขึ้นโอเค

ขอให้ทุกคนมีสติในการใช้ชีวิตครับ

เขาจะคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปเยอะแยะมากมาย

นี่แต่ว่าเขาเขียนถึงกันและกันก็เก๋ๆดีนะ ถึงหน้า

คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
จริงเหรอผมเห็นคนทำดีตกน้ำตายทุกคน
ไฟไหม้เกลียมทุกคน ไม่จริง
เธออย่าพูดอย่างนี้สิเดี๋ยวคนทำความดีเขาถดถอยหมด

คุณคุณยุทำความดีก็ไม่ต้องไปกลัวอะไร

เวลาอยู่ก็ทำความดีไว้ โอเค

ใครคะคุณตุลใช่ไหมคะ

เขียนมา เมาส์ ทำไม ฮะ มึงว่างมากเหรอ โอ้โ ห เออใช่ เวลาว่างเยอะ มาก โป๊แตกโป๊แตก ฉันดูโป๊ะ แตกมันแบบว่าใส่ยับ

จะเขียนถึงพี่มาแล้วเดี๋ยวพี่มาเขาไอไง

สงสารไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวแกต้องมาด่ากลับ
หายนี่เป็นอะไรนะไอจากยุโรปเหรอ
อักเสบป่ะปอดอักเสบใช่ไหม แต่พรุ่งนี้ปอดบวมมาก ไม่หรอคง ตบปากเลย นี่นี่นี่เรื่องพี่ตู่นพพลพี่ตู่นพพลประกาศว่าอีกสามปี อะไรหนุ่มอย่าแอปห่วงผมทำงานที่คุ้มค่ากับค่าจ้างบ้าง
อ๋อนี่เขาเปลี่ยนรูปว่ะมดดำเปลี่ยนรูปว่ะ

กัญชัยผู้มีสติดีมาก

ปั่นเรื่องใครให้เกิดเรื่องคุณหนุ่มตกหมดทุกอย่าง ไม่รอดแน่นอน ไม่รอด อ๋อหมายถึงตกน้ำ ตกอะตกไงเออเขาบอกว่าคนดีไงตกน้ำตกไฟก็ไหม้หมด
ตู้เย็นให้หน่อย ตู้เย็นที่บ้านเสียบางทีก็ล้างบ่อปลาจริงๆขัดนิ้วเท้าฉัน
มดดำนี่เป็นอย่าง นั้นจริงบางทีนะจ้างเด็กแถวนั้นน่ะมายืนใส่กางเกงในเหรอ
แล้วก็เต้นโชว์เด็กผู้ชายอายุสิบแปด
พี่อย่าไปเกี่ยวมันจะได้โดนฟ้องคนเดียวพี่
มดดำคุณต้องเลิกทำอย่างนี้นะมันไม่ถูกหรอก
อย่าไปทำอย่างนี้ อะนี่นี่นี่นี่
พี่ตู่นพลบอกว่าจะเลิกกำกับละครแล้ว
เพราะว่าอายุเยอะช่วงหลังเนี่ยทำบูบูแล้วแบบ
ว่าต้องบอกเลยว่าตอนทำละครทำละครเรื่องหนึ่งพี่ตู่บอกว่า
มันเหนื่อยมากเพราะเป็นละครบู๊

พอดีจังหวะที่ช่องอนุมัติเรื่องใหม่นะริมฝั่งน้ำนะ
เอากัปตันมากำกับเลยเพราะกัปตันเขาเคยกำกับแล้วก็เก๋ๆ

ปุ๊บพออนุมัติมาได้ทำเลยครับ
เปิดกล้องไปแล้วเพิ่งบวงสวงไป
ส่วนตัวพี่ตู่ก็เป็นผู้จัดแล้วก็ดูทุกอย่างนะ

เพราะมันเหนื่อยจะไปแสดงอย่างเดียวแล้ว
อยากจะพักสักแป๊บแล้วก็สนับสนุนรุ่นใหม่ให้เกิดขึ้นมา
ส่วนนุษย์พี่ตู่เขาไปเจอเหตุการณ์ไฟไหม้ที่คาซาบลังกา
มากตามไอจี พี่ตู่อยู่ อยู่ชั้น
อยู่ชั้นสิบเก้าแล้วไหม้ชั้นสาม

เขาบอกว่าพี่ตู่วิ่งไปบนทางบันไดหนีไฟใช่ไหม
ไหลแล้วก็ลงมาเรื่อยจนกระทั่งอันที่เปิดได้

ไล่กลับขึ้นไปอีกเงี้ยไม่มีการบอก
ไม่ได้เป็นแบบว่าทริปที่เขาจะต้องไปอยู่โรงแรมนี้เลยนะ
เพราะว่าเขาจะต้องอยู่ในทะเลทรายซาฮาล่า
แต่นุษย์เนี่ยไอมากจนกระทั่งแบบว่าเขาเกรงใจคน
แต่ผมเชื่อในมือพี่ตู่อย่างเลยรู้ป่ะ ว่า
แล้วแกเล่าเป็นตอนตอนตอน ใช่ไหม อ่าอ่าอ่า อ่า
ผมนี่นะอยากจะดูมากกว่าละครอีกอะ
คือพี่ตู่แบบบรรยายได้แบบเห็นภาพมาก
ที่รู้ว่าพี่ตู่กลับเมืองไทยแล้วนะยังตื่นเต้นอะ
แบบรู้สึกแบบโอ้โหมันขนาดนี้เลย

ตอนนี้ต้องไปรักษาตัวอยู่ที่เชียงรายเพราะอากาศดีกว่า

ตอนที่แบบนุษย์นอนเพราะป่วยมาก

ปียนุษย์ปานประดับหยิบของทุกอย่างแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำโปะ
โปะจมูกตัวเองกับสามีแล้วก็วิ่งหาทางออก
แล้วไปเจอแขกอยู่คนนึงวิ่งมาด้วยกันมีลูกสาวคนนึง
โอ้ยตายฟังแล้วแบบว่าเหนื่อย มากอะ ใช่ สนุกสนุก
ตอนนี้พี่นุษย์ไม่สบายไอมา๓๔เดือนแล้ว
เพราะแพ้ฝุ่นอย่างแรงนะพี่ตู่ก็ไปมา
ตอนนี้ยังไปไหนไม่ได้เพราะว่าจะต้อง
ละครจะออนแอร์เนี่ยอะไรของเขาเนี่ยอะไรนะ

ลุงพ่ออีท
แม่แอดสมชายและลุงอาจ
แล้วก็มีรุ่นกลางก็รุ่นเด็กไปเลยเป็นรุ่นแบบว่าน้องแก๊ป
อันที่เป็นริมฝั่งน้ำพำเพอ
นั้นมาริสาสวิตอามัติ อ้าว

จริงแล้วผมเสียดายรู้ป่ะเขาน่าจะให้พี่ม้าไปเล่นด้วย

ยาอายุวัฒนะเข้าไปไม่แก่เอาป่ะเอาป่ะ เขียนบทให้เออ ตกอะไรก็ไม่ตาย ไม่แก่ผมบอกพี่มา มันเป็นโรคจิต มันเป็นโรคจิตอีเนี่ยด่าแล้วมันรูปหลังทีหลัง หอมมากเลย มันเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอก มันไม่ใช่โรคจิต มาเรื่องซาร่าบ้างนะครับซาร่าคาซิง
กินีใช่ไหมเขาชื่อนาง ใช่ไหมฮะ ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยแหละนะฮะก็บอกอย่างนี้ซาร่าตื่นเต้นนะฮะรับงานแสดงเต็มตัวครั้งแรกใจหาย ไม่รู้ ว่าเป็นชาติไหนอะ
ได้มีการสะดวกเขาด้วยนะฮะแต่ถ้าสะดวกซาร่ากับลูกสะดวกเนี่ยก็ต้องภูเก็ต ซาร่าคิดว่าเราเป็นแม่เลี้ยงดูเข้ามาคำพูดเราเนี่ยต้องเด็ดขาด ทำหน้าเหมือน
นั่นไม้เองนะเป็นพ่อที่ดีนะฮะแต่แค่รับฟังก็พอไม่ต้องออกความเห็นเยอะ
คือฉันว่าเนื้อหาไม่เท่าไหร่แต่เสียงแกนี่แหละ
ต้องดู เขาว่าอย่างนั้น
เน้นเสียงอย่างนี้เลย ไมค์เนี่ยเป็นพ่อที่ดีนะ
แต่แค่รับฟังก็พอไม่ต้องออกความเห็นเยอะ
นะฮะก็เดี๋ยวคุยกันอีกทีนึง
รวมถึงพูดคุยเรื่องค่าใช้จ่ายให้เป็นกิจจัดลักษณะด้วย
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยซาร่าเลี้ยงดูลูกเอง
ไมค์เขาก็ช่วยนิดหน่อย
ส่งค่าเลี้ยงดูลูกเหมือนเดิม

ไม่มีไม่มี ในข่าวตามข่าวเป็นอย่างนั้นจริง

เคลียร์เขาก็คืออยู่ในความดูแลของแม่
นะก็ไม้เขาก็ช่วยนิดหน่อยส่งเลี้ยงดูลูก
เหมือนเดิมนะฮะ ก็ใช่ไงเยอะสิ เข้าโรงเรียนนี้ค่าใช้จ่ายต้องเยอะขึ้นนะ โรงเรียนฝรั่งอะ
คือสมัยนี้นะมันแพงทุกอย่างเลย
เทอมเท่าไหร่อะ เสื้อผ้าเด็กแพงมากพี่ ของเด็กเนี่ย โรงเรียนฝรั่ง
เพราะฉะนั้นราคาเสื้อเด็กที่ที่ไปเดินห้างตายให้แพงกว่าเสื้อผู้ใหญ่ ใช่ไหม
ตัวเป็นสามสี่พันไหนกระจิ้วจิ้ว
ซื้อให้สมเด็จซื้อชุดให้สมเด็จให้ตุ๊กตา

ไม่ไหวนะแพงมากเลยอะ

เหมียว แพ ทริเซียโอ้ยของ ตัวเอง
รู้แล้วใช่ไหมว่าพีชพัชรานี่ก็มีแฟนแล้ว
โอ้โห ไม่รู้ก็แสดงว่าไปดูทีวีเลย
ตอนนี้กำลังหวานแหววกันเลยทีเดียว พี่ไก่วรา

โดยที่สาวแพทิเซียเนี่ยโพสต์ภาพหนุ่มพีชเนี่ยนะคะ

แล้วก็พร้อมกับแคปชั่นว่าเบอร์ว่ารักแถบ
นี่ดูเซอร์ดีนะลูก ไอ้นิ่มเป็นอะไรอะฮะกระหายน้ำน่าดูเลย

ไม่มีอะไรแล้วนี่แหละเขากำลังหวานแค่นั้นแหละ โอเคนะครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะฮะเรากลับมาพบกันเวลาเดิมนะครับ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะฮะถึง ยี่สิบ นาที
แล้วแต่ว่าจะเข้าตอนไหน ก็ต้องดูนะครับ ส่วนวัน
หกโมงหลังเคารพธงชาติมาเลย ถูกต้องครับก็ยังเป็นเวลาเดิมอยู่ ลาก่อนนะแล้วก็อย่าลืมไปเวียนเทียนนะเสร็จก็เวียนเทียนนะครับ อ่า วันนี้พวกเราลา ลาไปก่อนนะคะ วัดดอนเมืองเวียนดึก ได้วัดดอน อ่าปทุม วัดปทุมวัดปทุม
ด้วย ไม่เวียนเทียนนะหรือหรือให้เขาเวียน พุทธมณฑลได้ถึงห้าทุ่ม รอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ